เกิดการเสียหลักของรถกระบะอีกแล้ว
แล้วไปพุ่งเฉียวชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์ของนักศึกษาสาว
ขี่ออกมาจากบ้านจะกลับไปที่หอพัก
แล้วเธอเสียชีวิตคุณผู้ชมค่ะ

ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นี่เองเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะนี่คือสภาพตอนที่เฉียวชนรถมอเตอร์ไซค์ของนักศึกษารายนี้เนี่ยพุ่งไปชนต่อเสาไฟฟ้า
อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้เธอเนี่ยเสียชีวิต ตรงนี้เป็นจุดกลับรถนะคะ หน้าโรงยางแห่งหนึ่งฝั่งขา
เข้าตัวเมืองอุดรธานีที่ตำบลหนองนาคำค่ะ
พบศพของหญิงสาวอายุสิบเก้าปี

ของมหาวิทยาลัยชื่อดังของอุดรธานี
สภาพของศพน่าเศร้าค่ะอยู่ในท่านอนหงาย
หลังเนี่ยเกยอยู่บนเบาะรถมอเตอร์ไซค์ด้วยคุณผู้ชม
เลือดไหลออกปากและจมูก
ออภัยนะคะกระโหลกศีรษะด้านหน้าแตกด้วยค่ะ
ด้านขวาของรถเนี่ยมีร่องรอยการเฉียวชนพังเสียหาย
แต่ไม่สำเร็จค่ะเสียใจด้วยนะคะ
สอบสวนเบื้องต้นตัวน้องนักศึกษาผู้ตาย
อย่างที่บอกกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากบ้าน
จะกลับหอพักในตัวเมืองอุดรธานี

จุดเกิดเหตุห่างจากบ้านของเธอเนี่ยประมาณสักสี่สิบกิโลเมตร
ผู้ก่อเหตุนะคะให้การว่าเขาขับรถกระบะสีดำ
คือเฉียวชนมอเตอร์ไซค์จากด้านหลังก็เลยเสียหลัก
ทีนี้มอเตอร์ไซค์ไปพุ่ง ชนเข้ากับ เสาไฟอีกทีหนึ่ง เฉี่ยว รถเสียหลัก
ตัวเองก็เลยรีบจอดรถลงมาดูค่ะ
จากนั้นรถก็ขึ้นรถขับออกไปจากจุดเกิดเหตุ

ตอนนี้ตำรวจบอกว่าคนก่อเหตุหนีไปแล้ว
กำลังไล่ล่ากล้องวงจรปิดลงมาตรวจสอบ
จริงคำให้การเนี่ยเป็นคำให้การของพลเมืองดีนะคะ
เขาบอกว่าเขาเห็นเป็นกระบะสีดำ
แต่ไม่รู้หมายเลขทะเบียนรถ
เห็นตอนจังหวะเกิดเหตุ
แต่เขาหนีไปแล้วต้องตามตัวมานะคะ
อีกมุมหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านแถวนั้น

บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องอาถรรพ์หรือเปล่า
เพราะว่าตรงจุดนี้เป็นจุดยูเทิร์นที่มีคนเจ็บคนตายทุกเดือน
ฉายาว่าเป็นยูเทิร์นผีสิง

ชาวบ้านก็แปลกใจทั้งที่ตรงนี้ก็มีเสาไฟส่องสว่าง
แต่หลายครั้งรถวิ่งทางตรงแล้ว
มักจะมองไม่เห็นว่าเป็นจุดกลับรถยูเทิร์นรถ

บางทีก็พุ่งชนเข้าอย่างจังชนเข้าอย่างแรง

ในมุมของความเชื่อความลี้ลับอาถรรพ

เสาไฟส่องสว่างแสงเพียงพอไหม
จุดกลับรถนี้ปลอดภัยมากน้อยขนาดไหน

ขอข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทางด้านของคุณชนะพลโคศรีทายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นพนักงานกู้ภัยอย่างที่บอกว่า
เขาเป็นหนึ่งในพลเมืองดีขับรถผ่านมาเลยลงมาดู
ตอนที่เขาลงมาดูเนี่ยน้องนักศึกษายังมีลมหายใจอยู่นะคุณคิง

แล้วบอกด้วยว่ารถกระบะคันที่เห็น

เห็นเลยว่าเฉียวชนด้านข้างรถมอเตอร์ไซค์ของน้องนักศึกษา
แล้วในกระบะคันนั้นมีผู้ชายสามคนลงจากรถ
และเดินมาดูด้วยก่อนจะขึ้นรถแล้วขับหลบหนีออกไป
จากจุดเกิดเหตุมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองอุดรธานี
หลังจากนั้นพลเมืองดีเลยรีบโทรแจ้งตำรวจค่ะ